คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่ฉนวนกาซ่าสถานการณ์สงครามนะครับ
ทางประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาครับกล่าวในระหว่างการแถลงทางสถานีโทรทัศน์นะครับ
โดยบอกว่าความสำเร็จของสงครามทั้งของอิสราเอลแล้วก็ยูเครนนะครับ
มีความสำคัญต่อความมั่นคงของสหรัฐนะครับ
หากปล่อยให้การลุกรานดำเนินต่อไปความขัดแย้งและความโกลาหลนั้น
จะมีการแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของโลกนะครับ
โดยทางผู้นำสหรัฐนั้นได้มีการกล่าวทางสถานีโทรทัศน์นะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของสงครามที่กำลังเกิดขึ้นทั้งในยูเครนแล้วก็บริเวณฉนวนกาซาครับ
โดยเปรียบเทียบว่าทางผู้นำรัสเซียวลาดิเมียปูตินนะครับ
แล้วก็กลุ่มฮามาสฉนวนกาซ่านะครับยังคงมีการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดนั้นสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่ามีโบสถ์กรีกออโธดอกซ์ถูกระเบิดโจมตีครับ
มีผู้เสียชีวิตอีกแปดศพด้วยกันบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
มีรายงานว่าจนถึงช่วงเช้าวันศุกร์ตามเวลาในท้องถิ่นครับ
พรมแดนบริเวณเมืองราฟาของอียิปต์คือกำหนดการคืออย่างนี้
วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกนะครับที่เขาจะมีการนำร่องเอารถบรรทุกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยยี่สิบคันครับ
ข้างในขนเสบียงเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในฉนวนกาซ่า
ซึ่งจะเข้าไปจากทางอียิปต์นะฮะกำหนดการคือวันนี้
ตอนนี้ปัญหาอาหารน้ำเชื้อเพลิงไฟฟ้าต่าง ไม่มีใช้
ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือจุดในบริเวณโรงพยาบาล
เพราะว่าคนไข้ใช่ไหมหมอจำเป็นต้องใช้อย่างมากนะฮะ

นะครับ ค่ะก็ถูกตัดน้ำตัดไฟตัดอาหาร
คือภาพที่ออกมาหลังเนี่ยในล็อตหลัง
จะมีภาพของเด็กด้วยนะคุณกาย
ที่เจอผลกระทบจากสงครามจากการโจมตี

แล้วเด็กที่รอดชีวิตเองก็อยู่ในสภาพที่แบบ

คือเหมือนเขากลัวแล้วเขาเผชิญกับสงครามนะคะ